และวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของน้องไอซ์จากพระนครศรีอยุธยานะครับ
มากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

พร้อมแล้วขอเชิญน้องไอซ์มาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ไอซ์ครับมีคำถามทั้งหมดห้าเรื่องด้วยกัน

ไอซ์มั่นใจเรื่องไหนไอซ์เลือกก่อนเลยนะ

คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

เรื่องที่สองวัดตลาดเกลียบ
เรื่องที่๓ประวัติศาสตร์ระดับชั้นปสี่
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าความรู้ทั่วไปสำหรับเด็ก

เรื่องประวัติศาสตร์ระดับชั้นปสี่ครับ

วิชาประวัติศาสตร์ที่ชอบที่เรียนมานะลูกนะ

ระดับชั้นปสี่ของเราไอซ์ชอบเรื่องอะไรมากที่สุด
เรื่องของพระเจ้าอูทองครับ
พระเจ้าอูทองเนี่ยทรงสถาปนากรุงศรียุธยาเป็นขึ้นเป็นราชธานีหนูรู้ใช่ไหมลูก

เออและเสวยราชสมบัตินะครับขึ้นเป็นกษัตริย์พระองค์แรก

อกจากนี้ท่านยังทรงดำริให้สร้างวัดต่างมากมาย

นะนี่คือเด็กที่ฝ่ายรู้จริงนะลูกนะพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วฟังคำถามให้ดีนะครับคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
วัดใดที่ไม่ได้สร้างในรัชสมัยของพระเจ้าอู่ทอง
ตัวเลือกที่หนึ่งวัดราชบูรณะ
ตัวเลือกที่สองวัดป่าแก้ว
ตัวเลือกที่สามวัดพุทธไทยสวรรค์
ตัวเลือกที่สี่วัดพระราม
หนูชอบเรียนวิชาประวัติศาสตร์ ชอบเรียนเรื่องพระเจ้าอู่ทองมากที่สุดครับ
ตัวเลือกที่สามครับ วัดพุทธไสสวรรค์ครับ
ตัวเลือกที่สามวัดพุทธไทยสวรรค์ครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปลูก

แอนแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่แอนขึ้นมาตอบครับ

และเรื่องความรู้ทั่วไปสำหรับเด็ก

ขอเชิญแม่แอนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วก็หมูกระเทียมค่ะ

เดี๋ยวไม่รู้นะว่าเปิดกลับมาแล้วเนี่ยก็

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
มีข้าวสวยมีไก่ทอดกระเทียมนะครับ

เหมือนกับที่เราทำขายนั่นแหละนะครับ

โจทย์และกติกาให้ดีนะครับ
และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ
จัดอาหารราดบนข้าวจำนวนอย่างละห้าจาน
ภายในเวลาสามนาที

เพราะเป็นเรื่องที่แม่ถนัดสู้เต็มที่ค่ะ

เริ่มครับ
แล้วลูกเชียร์ใหญ่แล้วเร็วเร็วอย่างละห้า

เออเป็นเว้ยเป็นเป็นเป็นคล่องคล่องคล่อง
ใช่ใช่ลูก

แม่ตักข้าวต่อวิ่งไปก่อนเร็ว

กะเพรากี่จานแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่ใส่ไปเลยอย่างนั้น
กะเพราลิง
จานเดียวแม่ กะเพราเหลืออีกจานหนึ่ง
แม่ครับ
เหลือจานหนึ่ง

อ่ากะเพราครบแล้วครับแม่
ไก่กระเทียมเหลืออีกสี่ครับแม่
ไก่กระเทียมเหลืออีกสี่นะครับเวลาเดินไปเรื่อย
ตอนนี้นะฮะไก่กระเทียมเหลือกี่จานลูก จานนึง
แต่เดี๋ยวเหลือจานไปเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเอาแล้วใช่แล้วลูก

ไปไปไป
เอาละไก่กระเทียมครบแล้วครับเหลือไข่เจียวอีก
สามครับไข่เจียวอีกสามลูก
ไอ้หนู

นาทีนะเวลามันเดินไปตลอดเลยนะ

ถ้าเกิดไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้สำเร็จนะครับ
ขอบคุณผู้ช่วยด้วยครับ

แม่ยังไม่หมดหน้าที่แม่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อเล็กขึ้นมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่องวัดตลาดเกลียบ

เรื่องความรู้ทั่วไปสำหรับเด็ก เรื่อง วัดตลาด
คงจะถูกใจพ่อนะพ่อยิ้มนะขอให้โชคดีครับ
เชิญพ่อเล็กมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ จริงจริงวัดกับบ้านเราห่างกันสักไกลไหม
ประมาณร้อยเมตรได้ครับ กำลังจะถามเลยบอกว่าไปวัดบ่อยไหม
คงไม่ต้องถามด้วยเนาะ เพราะว่าอยู่บ้านก็เหมือนอยู่วัดแล้วล่ะ ครับผม
ถ้าร้อยเมตรน่ะ ใช่ไหมพ่อ พ่อเคยเข้าไปไหว้พระที่พระอุโบสถไหม ครับ ครับ
เคยครับ ตรงหน้าประตูพระอุโบสถจะมีพระพุทธรูป
เอาละเอาละคำถามอยู่ที่นี่มีภาพขึ้นให้นะ ครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พระพุทธรูปองค์นี้มีชื่อว่าอะไร ตัวเลือกที่หนึ่งพระพุทธไตรรัตน์

พระพุทธธรรมวโร
ตัวเลือกที่สามพระพุทธวชิระยาน
ตัวเลือกที่สี่พระพุทธรัตนมงคล
วัดนี้คือวัดตลาดเกียบครับ
พระพุทธรูปนี้อยู่ตั้งอยู่ข้างหน้าโบสถ์ครับ
ข้อหนึ่งครับพระพุทธไตรรัตน์ครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งพระพุทธไตรรัฐครับ

เหลือสองสมาชิกภายในบ้าน
รู้สึกว่าสมาชิกหนึ่งท่านกระสับกระส่ายกระวนกระวายเหลือเกิน
พ่อเล็กจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
ลูกชายคนกลางน้องน้ำครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องน้ำขึ้นมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่องบ้านของเรา
เรื่องความรู้ทั่วไปสำหรับเด็ก
ความรู้ทั่วไปสำหรับเด็กครับ
ความรู้ทั่วไปสำหรับเด็ก
ขอเชิญน้องน้ำมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ชอบทานผักผลไม้ไหม

ผักกับผลไม้ชอบกินอะไรมากกว่ากัน

ไม้ทำไมถึงชอบกินแตงโมครับ

ที่บ้านปลูกผักผลไม้อะไรไหมลูกน้ำ

เรื่องความรู้ทั่วไปสำหรับเด็กนะน้องน้ำนะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ผักชนิดใด ไม่ใช่สีเขียว
ตัวเลือกที่หนึ่งคณะ
ตัวเลือกที่สองชะอม
ตัวเลือกที่สามแครอท

ตัวเลือกที่สามแครอทครับ

รู้จักหมดไหมเนี่ยผักที่ลุงอ่านไปเนี่ย

ครอบครัวของน้องไอซ์จากพระนครศรียุธยานะครับ
เขาจะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจ
ไปมีบันไดใหม่และห้องน้ำใหม่ได้หรือไม่
เป็นกำลังใจด้วยนะครับในเกมต่อชีวิตช่วงหน้าสักครู่เดียวครับคุณผู้ชม
จัดอาหารราดบนข้าวอย่างละห้าจาน
ภายในเวลาสามนาที
แอนทำได้หรือไม่ได้ครับ
จะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้าน